เดตเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันก่อนนะครับ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยต้องติดตามอย่างใกล้ชิดต่อ เนื่องด้วยใช่ ค่ะ
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังสูงอยู่นะครับ
อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะครับ
ซึ่งแน่นอนเราก็ต้องแบ่งเป็นแบบนี้นะครับ
ว่าเป็นการติดเชื้อใหม่ สามพันสามสิบห้า ราย
ติดเชื้อในเรือนจำหนึ่งร้อยสี่สิบรายนะครับ
ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดในประเทศไทย
อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหก รายนะครับ
ขณะที่ผู้เสียชีวิตมีจำนวนเพิ่มขึ้นคือ ยี่สิบเก้า ราย
แล้วก็ยอดเสียชีวิตสะสมที่ขึ้นหน้าจอในช่องสีเหลืองนี้
ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด รายนะครับ
ส่วนในช่องสียำพูเนี่ยก็ต้องดูเป็นรายวันด้วยนะครับ
เพราะว่ามีการรักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้วเพิ่มเติมอีก สองพันสามสิบ รายนะครับ
แต่ทีนี้เรื่องของสถานการณ์ยังน่าเป็นห่วงหลายพื้นที่หลายจังหวัดด้วยนะฮะ

ก็มีการประกาศผ่อนคลายสถานที่และกิจการเพิ่มเติมอีก แปด ประเภทนะครับ

ก็คือสระน้ำเพื่อการเล่นกีฬาหรือกิจกรรมทางน้ำในบึง
คือศูนย์การเรียนรู้ศูนย์วิทยาศาสตร์และก็หอศิลป์นะครับ
ประเภทของห้องสมุดสาธารณะห้องสมุดชุมชนบ้านหนังสือ ห้าก็คือ
ร้านอาหารและเครื่องดื่มก็มีข้อกำหนดเพิ่มเติม
คือให้นั่งได้ไม่เกินห้าทุ่มแต่ว่าห้ามดื่มแอลกอฮอลในร้านเช่นเดิมนะครับ
แล้วก็จำกัดการนั่งไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้าน
สนามกีฬาสถานที่ออกกำลังกายนะครับก็เปิดได้ไม่เกินสามทุ่ม
ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตเปิดได้ตามเวลาปกตินะครับแต่อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ทางผู้ประกอบการเขานะฮะ
ว่าจะสั่งให้มีการปิดหรือว่าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมนะฮะ
แล้วก็ แปด เรื่องของการประชุมสัมมนาสังสรรค์เข้าค่ายถ่ายหนังถ่ายละครกิจกรรมทางศาสนา
ก็จำกัดผู้เข้าร่วมไม่เกิน ห้าสิบ คน หากเกินต้องขออนุญาต
ก็ประกาศนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเป็นต้นไปก็คือวันนี้นะครับ
ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครเรายังห่วงเรื่องของคลัสเตอร์ใหม่
ก็คือบ้านพักคนชราย่านบางเขน
เพราะตอนนี้มีผู้สูงอายุติดเชื้อเก้าราย
แล้วก็มีผู้สูงอายุที่เป็นชายเสียชีวิตไปหนึ่งราย
อันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
เราไปดูการประบาดในคลัสเตอร์สำคัญอย่างสมุทรปราการ

เมื่อวานนี้ตัวเลขออกมาน่าตกใจนะคุณนะ
เมื่อวานตัวเลขออกมาพบผู้ติดเชื้อใหม่ภายในวันเดียว ห้าร้อยหนึ่ง ราย
จำนวนนี้เป็นการติดเชื้อในพื้นที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะครับ
ส่วนอีกหกสิบรายก็เป็นการรับมารักษาต่อในจังหวัด
โดยอำเภอที่พบการติดเชื้อมากที่สุดนะครับก็คืออำเภอเมือง สองร้อยสี่สิบเก้า ราย
สำหรับสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ

เพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันเยอะจริง
มีการพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากหลายวันติดแล้วด้วยนะครับ
มีผู้ติดเชื้อมากเป็นอันดับสองรองจากกรุงเทพมนคร
โดยวันที่ สิบเก้า มิถุนายนพบผู้ติดเชื้อ สี่ร้อยเก้าสิบห้า รายนะครับ
ย้อนกลับไปอีกหน่อยคือ สิบแปด มิถุนายนก็พบผู้ติดเชื้อ สองร้อยสามสิบเก้า ราย
แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนพบผู้ติดเชื้อ สามร้อยเก้าสิบ ราย
จนกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับ ยี่สิบ มิถุนายนพบผู้ติดเชื้ออีก ห้าร้อยหนึ่ง รายนะครับ
การแพร่ระบาดที่เพิ่มมากขึ้นนี้นะฮะทำให้สมุทรประการตอนนี้คุณ
ต้องเข้มนะในมาตรการต่าง

ปิดสถานที่เพิ่มเติมก็คือสนามชนไก่สนามกัดปลา
สนามแข่งขันอื่นในธรรมนองเดียวกันนะฮะ
สถานบริการอาบอบนวดผับบาร์คาราโอเกะนะครับสนามเด็กเล่น
งดการเดินทางออกนอกพื้นที่โดยไม่จำเป็น

ยังมีจังหวัดอื่นที่น่าสนใจอีก

ชลบุรีป่วยใหม่พุ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ราย

โดยเฉพาะที่อำเภอเมืองชมบุรีมากที่สุด

แล้วก็คลัสเตอร์ของแคมป์แรงงานต่างด้าวที่อำเภอศรีราชา
สระบุรีพาดหัวออกมานะฮะภาวะซ้ำคลัสเตอร์ใหม่
นักเรียนตำรวจติดเชื้อ สิบเจ็ด ราย
แล้วก็สิ่งที่น่าจับตามองเรื่องของสถานการณ์โควิดวันนี้

แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งมหาดไทยออกมาแจง
กรณีการขอวัคซีนให้กับบริษัทเอกชน
หลังจากที่มีการยกเลิกแล้วก็ให้กระจายด้วยความเป็นธรรมนะครับ
รวมถึงประเด็นหมอนักวิชาการเนี่ย
ต่อการป้องกันในส่วนของสายพันธุ์อินเดีย

แล้วก็เรื่องของการจะให้มีการฉีดเข็มสามเนี่ยนะฮะ